ดูความคืบหน้ากรณีที่น้องผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องชายแดน
น้องเนี่ยอยากเป็นทหารก็เลยไปเรียนกวดทหารที่สถาบันกวดวิชาบ้านพี่นัท
ซึ่งเปิดสอนที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วปรากฏว่าน้องเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยตำรวจสงสัยสามคน
ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือเจ้าของสถาบันกวดวิชาที่ชื่อว่า
นายนัทพลถาวรพิบูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็นางสาวพีรยาพละแสน
อันนี้เป็นภรรยาของนายนัทพลอีกคนนึงเป็นแม่ยายก็คือ
นางสาวนงลักษณ์ภาระแสนเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้สักประมาณตี
ห้า ตำรวจนำหมายจับไปเลยนะคะ ไปจับกลุ่มทั้งสามคน ค่ะ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายตอนที่ไปถึงเนี่ย
นายนัทพลตอนนั้นก็ยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนรู้เห็นนะคะแต่เอาล่ะล่าสุดเบื้องต้น
ตำรวจนำทั้งสามคนมาฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวตามรายงานข่าวเนี่ย
เห็นบอกว่าทนายความเตรียมเงินเจ็ดแสนบาท
ที่จะไปยื่นขอประกันตัวแต่ว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
หลังจากที่เด็กชายถาปกรณ์ทรัพย์สินหรือว่าน้องชายแดนอายุสิบห้าปี
น้องไปโรงเรียนไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาเพื่อที่จะเตรียมสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ปรากฏว่าน้องไปถูกทำร้ายเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คือสืบไปสืบมาเนี่ยนะคะไปสอบถามน้องนักเรียนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูนัท
ครูนัทก็คือเป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชา
ไปสอบปากคำลูกศิษย์สี่คน
ลูกศิษย์สี่คนให้การชัดเจนเลยนะคะบอกว่าร่วมกันก่อเหตุกับครูนัท
ซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชา
ทีนี้กุญแจสำคัญที่จะเป็นหลักฐานในการมัดตัวนายนัท
เพราะว่านายนัทยังคงให้การปฏิเสธก็คือไม้เบสบอลที่ใช้ก่อเหตุ
เพราะน้องสี่คนให้การตรงกันนะคะว่าใช้ไม้เบสบอลไปหวดน้องชายแดน
จนกระทั่งน้องแน่นิ่งไป
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บนายนัทเนี่ยเอาไม้เบสบอลแปดอันไปทิ้งในแม่น้ำปิง
นี่แหละตำรวจก็เลยต้องพยายามที่จะไปหามาให้ได้
ล่าสุดวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของไม้เบสบอลเนี่ย
พบมาแล้วสี่อันถามว่าสี่อันเนี่ยพบมาได้ยังไง
ก็คือพบสี่จากแปดอันนะคะ
เพราะว่าเด็กชายอายุสิบสองปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตะเคียนลือ
อำเภอเมืองนครสวรรค์นำเบ็ดไปตกปลาที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง
แล้วก็ไปเกี่ยวเอากับถุงที่ห่อหุ้มไม้เบสบอลอลูมิเนียมสี่อันขึ้นมา
แล้วเขาเองก็ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นของใครก็เลยเก็บกลับบ้าน
เหตุการณ์น้องเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่เก้ามิถุนายน
น้องดูข่าวแล้วก็ทราบข่าวบอกว่าตำรวจกำลังหาไม้เบสบอลตรงจุดที่น้องเคยตกปลา ค่ะ
ประกอบกับถุงเบสบอลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถุงนี้มันมีสติ๊กเกอร์ที่ระบุชื่อ
นัทธพลถาวรพิบูล มันไปตรงกับผู้ต้องหาไปตรงกับเจ้าของสถาบันกวดวิชา
น้องตัดสินใจโทรศัพท์ไปบอกแม่บอกแม่ให้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็เอาของกลางไปมอบให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐาน
ตำรวจก็เลยพาน้องคนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ ที่เก็บไม้เบสบอลได้สี่อันเนี่ย
ไปชี้จุดที่พบเจอแล้วก็คาดว่าไม้เบสบอลที่เหลือเนี่ย
น่าจะมีการนำมามัดผูกติดไว้กับต่อหม้อใต้น้ำ
ให้ช่วยกันค้นหางมหาไม้เบสบอลที่เหลือแล้วนะคะ
ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ย
เราพูดคุยกับพันตำรวจโทรัชตะสร้อยแก้วสารวัตรสอบสวน
บอกว่าตำรวจกำลังตรวจสอบหาหลักฐาน
โดยเฉพาะจากอุปกรณ์สื่อสารคอมพิวเตอร์ภายในบ้านของนายนัทพลที่ตรวจยึดมาได้
เพื่อไปหาข้อมูลแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติม
ว่าได้มีการพูดคุยหรือมีการสั่งการอะไรกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
เพื่อนำมาประกอบในสำนวนคดีนี้
คือตอนนี้ที่ตำรวจต้องทำงานหนักก็เพราะว่าผู้ต้องหาก็คือนายนัทพล
ยังคงให้การปฏิเสธพอปฏิเสธเสร็จปุ๊บ
หน้าที่ของตำรวจก็พยายามที่จะไปหาหลักฐานต่าง
ไปพูดคุยกับพยานในจุดเกิดเหตุต่าง
เพื่อให้ได้หลักฐานที่หนาแน่นที่สุดมามัดตัวผู้ต้องหาให้ได้
แต่เอาล่ะจากเบื้องต้นเนี่ยแน่นอนนะคะ
พยานบุคคลก็คือน้องสี่คนที่เป็นลูกศิษย์
ที่สถาบันกวดวิชาที่บอกว่าอยู่ด้วยในจุดเกิดเหตุ
วันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยน้องก็ให้การตรงกันนะคะ
ว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ร่วมก่อเหตุด้วย
เหลือแต่หลักฐานไม้เบสบอลนี่แหละพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นของนายนัท